คุณผู้ชมยังตามหาอยู่ตกลงใครเอาไข่ไปที่กระบี่อะค่ะ

ยังตามก็ยังไม่รู้ไงคุณภาคภูมิ

เจ้าของบ้านเขาก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิดที่บ้าน

แล้วเห็นเป็นดวงไฟวึบวึบอย่างนี้
แล้วคือไข่ไก่หายไปนี่ไง

บางทีแมลงมันบินมันก็วูบเข้ามาอย่างนี้
แต่เจ้าของบ้านเขาบอกมันต้องเป็นกระสือ

ใช่เจ้าของบ้านเลยบอกกระสือแน่
ไม่ก็ต้องเป็นเรื่องลี้ลับอะไรสักอย่างอะ

แล้วไข่มันหายไปไหนล่ะอะ มัน เก็บมาสอนจะหายังไงเดี๋ยว

เป็นชาวจังหวัดกระบี่นะคะเป็นคนเอาคลิปภาพนี้มาให้ดู

ถูกต้องวันนี้นักข่าวของเราไปที่บ้าน

บ้านเลขที่สองสี่หนึ่งอำเภอเมืองกระบี่ค่ะ
ก็คนพอรู้เรื่องเนี่ยมาขอดูคลิปกันเยอะเลย
ดูคลิปหรือดูเลขที่บ้าน ดูเลขที่บ้านด้วยคลิปด้วย
เพราะว่ากว่าจะถึง วันที่หนึ่งเนี่ยคุณเข็มมาสอนคงบอกอีกหลายเลข

ชาวบ้านก็มาช่วยดูคลิปมาช่วยวิเคราะห์เหมือนกันว่าตกลงมันอะไรกันแน่

คนในพื้นที่บอกว่า บ้านหลังเนี้ย อยู่ใกล้กับสุสานฝังศพของชาวมุสลิม

ตรงนี้เป็นป่ารก สัตว์เลื้อยคลานเยอะ ตะกรวดก็มี งูก็เยอะ ครับ
ชาวบ้านเลยบอกว่าไข่ไก่ที่หายไปอะงูไม่ก็ตะกรวดแน่
แต่ว่าพี่สมพงศ์เขาให้สัมภาษณ์เมื่อวานเขาบอกว่าถ้าเป็นพวกตะกรวดอะไรพวกนี้มันต้องมีซากไง
แต่มันไม่มีซากอะไรเลยอยู่ดีก็หายไปแบบหายไปแบบเนียนอะ
เปลือกก็ไม่มีไข่ไก่สดถ้าจะแตกก็ไม่มีร่องรอยอะไรก็ไม่มี
นักข่าวของเราก็เลยบอกว่าขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดคืนอื่นได้ไหมล่ะ
คืนอื่นมีดวงไฟแบบนี้อีกไหมล่ะครับไม่มีคืนอื่นไม่มีดวงไฟก็เป็นภาพแบบนี้ค่ะ
เพื่อนบ้านที่อยู่บ้านใกล้ใกล้กันนางหลีฟ่าใจตรงอายุแปดสิบเอ็ดปี
บอกว่าย่าก็ขอดูคลิปจากวงจรปิดเหมือนกันนะ
ก็แปลกใจเหมือนกันนะไอ้แสงสีขาวอะไร ไม่เชื่อว่าเป็นกระสือหรอก
ตาแต่ว่ามันเป็นดวงกล้วยอยู่ปนนันโรคที่เข้าอยู่ เหลืองมันนะ
ไม่ใช่ว่าสีแดงสีแดงอยู่สีขาวอยู่เป็นดวงอยู่ขนาดนี้เดียว
โอ้ยมันก็กดกดกันไปนะ
ก็ไม่น่าจะเป็นกระสืออะไรนะ
มาเคยเคยมีความเชื่อไหมเหลืองกระซื้อเหลืองอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ มาเห็นในตัวตัดลงนี่ไม่เคยเห็นก็ปนู
เออ นี่ในตัว
ส่วนอีกคนนึงค่ะในโยบบุตเตอายุห้าสิบหกปี
บอกว่าไม่ใช่กระสือหรอก
แต่แสงที่เห็นคือยิน
ตามความเชื่อของชาวอิสลาม
ยินเนี่ยสามารถจำแรงร่างเป็นอะไรก็ได้
ยินเหรอ อืมยินนี่
ตามความเชื่อของอิสลามนั่นคือมันมีจริง

ประวัติของยินนี่คือมันถูกสร้างมาจากไฟ
คือมันจะแยกระหว่างยินกับชัยตอน
แต่ยินนั้น มันเป็นได้ทั้งช่องอย่างคือเป็นทั้งดีและชั่ว
แต่ใช่ตอนนั้นคือเป็นฉัวอย่างเดียว
อ้าวนี่เพื่อนบ้านคนนี้บอกว่าหรือเป็นยินตามความเชื่อ
ของผู้ที่นับถือศาสนาอิสลาม
แต่บังสมพงศ์เจ้าของบ้านบอกว่ากระสือแน่ ยังมั่นใจ
คือตอนแรกเนี่ยคิดว่าเป็นตัวเงินตัวทองคิดว่าเป็นงูนั่นแหละ
แต่วันที่เห็นภาพคือตัวเองไปกรีดยางตอนเช้ามืด
รังไก่ยังมีไข่ไก่อยู่เลยพอกลับมาอีกทีไข่ไม่อยู่
ไข่ไม่อยู่พอเปิดดูแล้วมันเห็นภาพแบบนี้
มันจะเป็นอะไรไปได้อย่างอื่นนอกจากกระสือล่ะก็ยังยืนยันว่าน่าจะเป็นกระสือ
ก็ยังหาคำตอบให้ไม่ได้ได้มาแค่บ้านเลขที่เท่านั้น
ก็เก็บรังไข่ไก่เข้าบ้าน ปิดประตูให้แน่น ใช่ ก็จะได้ไม่หาย
ก็ได้ ก็ดีก็ดีได้ไม่ต้องแบบสงสัยไงแต่ไก่ยังอยู่ รั้วรวดหนาม ดีไหม
หรือไม่ก็ต้องบอกไก่มันว่าอย่าเพิ่งออกไข่ เดี๋ยวไข่หาย
ยากไปอีกเอาเก็บแหละง่ายดีเก็บเข้าบ้าน